ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับเราจะมาเติมความทันสมัยให้กับช่วงของดิจิทัลสไตล์
คุณผู้ชมครับเราใช้เทคโนโลยีในการต่อยอดธุรกิจดีไปดูตัวอย่างของเพจเจ๊จูวัสดุก่อสร้าง
ที่แท้จริงแล้วนะครับถือว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของกลุ่มสตาร์ทอัพใหม่ที่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง
ทำให้ยอดขายทางด้านธุรกิจของเขานะครับ
โอ้โหกระเตื้องขึ้นแบบเท่าตัวเลยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของไทยรัฐทีวีครับ

เป๊ะ
วัสดุก่อสร้างที่ใช้วิธีโพสต์ภาพ

พร้อมทิ้งท้ายด้วยการขายสินค้าแบบตรง
เป็นที่ถูกอกถูกใจของโซเชียล

หรือการตลาดแบบกระแสปากต่อปาก
ให้ถูกพูดถึงอย่างรวดเร็ว

เป็นผู้จุดประกายไอเดียนี้

และผู้ประกอบการธุรกิจก่อสร้าง

จนเกิดเป็นไวรัลมาร์เก็ตติ้ง
ผัดไทยเล่าว่าไวรัลมาร์เก็ตติ้ง

หลังจากนั้นในฐานะสตาร์ทอัพ
จะต้องปรับแผนและนำเทคนิค

แล้วนี่มันก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ได้ลองคิด
จะต้องประกอบไปด้วยนักวางแผนการตลาด

ที่จะต้องเข้าใจและเข้าถึงผู้บริโภค

เช่นพาเจ๊จูไปปรากฏตัวไหม

ของเราได้ยังไง เราก็เปิดเพจขึ้นมา
ให้โปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรม

ผลลัพธ์ที่ได้จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น

จากเดิมที่มีสินค้าขายอยู่ราว

เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่น รายการ
ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์

จะมีราว สองหมื่น รายการ ข่าวไทยรัฐทีวี
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี้ฮะในสมอง

ในการที่จะวางแผนแล้วก็ออกแบบธุรกิจนะครับ

ที่มีทั้งเรื่องราวมีสตอรี่ต่าง
มีเวิร์ดดิ้งมีคำที่ทำให้คนนั้นติดหู

นี่นะฮะมันก็เป็นคำที่ทำให้คนรู้สึกว่า